ข่าวคราวฮือฮาในวงการกอล์ฟกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดพระดอนศรีชพันธ์อดีตนักเทนนิสมือเก้าของโลกชาวไทยนะครับ
ตัดสินใจเทิร์นโปรเป็นนักกอล์ฟอาชีพแบบเต็มตัวครับ
พระดอนศรีชพันธ์อดีตนักเทนนิสมืออันดับที่เก้าของโลกนะครับ
ก็ตัดสินใจประกาศเทิร์นโปรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
โดยกล่าวว่ากีฬากอล์ฟนั้นถือว่ายากกว่าเทนนิส
เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นกีฬาที่เจ้าตัวไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
แต่เป้าหมายของพระดอนคือต่อจากนี้ก็คือการผ่านในการตัดตัวในทุกรายการที่เจ้าตัวนั้นลงแข่งขันครับ
แมตช์โปรทัวร์นาเมนต์แมตช์แรกที่สามารถผ่านตัดตัวได้นะครับ
แล้วก็ สามารถจบ สกอร์ที่อยู่ในเกณฑ์ของการเทียบเป็นโปรได้ทัวร์โปรนะครับ
ก็ถือว่า เข้าถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มเล่นกอล์ฟก็เพื่อที่จะพยายาม turn pro ภายใน ห้า ปีให้ได้
ซึ่งนี่ก็เป็นปีที่สี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ก็เป็นแมตช์แรกแล้วก็ต่อไปนี้ก็คือจะเล่นในฐานะโปรแล้วนะครับ